พร้อมแล้วกับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนที่ดีที่สุดในประเทศ
โค้กครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด รายการที่มีมานานกว่า สี่ ทศวรรษ
ทีมใดจะคว้าชัยในศึกครั้งนี้
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบชลบุรี เอฟ ซี
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้น
ไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง